ทีนี้สิ่งที่ชาวนาเขากังวลเขากังวลอยู่สองเรื่อง

กับอีกเรื่องหนึ่งกลัวฝนนอกฤดู

อุตส่าห์ประคบประงมไม่ให้ถูกน้ำท่วมมา
แล้วจู่มาเจอฝนอีกลองดูสภาพกันหน่อยไหมคะ
แล้วจู่มาเจอฝนมาตกลงมาแบบนี้ไอ้สิ่งที่ตากไว้กำลังจะแห้ง
ชาวนาที่ขอนแก่นเจอสภาพแบบนี้โอ้โหน้ำตารินเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าไม่คิดไงว่าข้าวมันจะเสียหายหนักขนาดนี้
แล้วนี่เราไปที่เราไปเราพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยที่ขอนแก่นนะเขาให้เห็นทุกข์ของชาวนา
ถามว่าไอ้ตรงนี้ที่ตากไว้อะมันมันเสียหายหมดเลยไหมก็หมดเลยอะค่ะขายไม่ได้อะ
เห็นแล้วถอนหายใจ ทีนี้คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขากลัวปัญหาพวกแบบฝนหลงฤดูใช่ไหม ชาวนา อืม
อีกพื้นที่หนึ่งก็คือจากบ้านวังจานในอำเภอโกสุมพิสัยของมหาสารคามเขาใช้บ้านเขานี่แหละดู
ดูเฮ้ยนี่มันในตัวบ้านเลยนะ ใช่ค่ะเอาบ้านเนี่ยแหละ โอ้ตั้งพัดลมไว้ด้วย
ลานตากข้าวเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆรื้อออกหมดแล้วเทข้าวเปลือกเอาไว้แบบนี้
มีหลอดไฟด้วยนะนั่นเห็นไหมเปิดหลอดไฟให้ความร้อนให้ความอบอุ่นเปิดพัดลมไล่ความชื้นคือเอาง่ายเหมือนกับโรงงานอบเลยอะ
ทีมข่าวลงไปที่บ้านหลังนี้เลยนะไม่มีโซฟาให้นั่งไม่มีเก้าอี้ต้อนรับต้องยืนคุยกันเนี่ยแหละค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของบ้าน คือเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะ คุณลุงคำพันธ์เนี่ยเขาบอกนะ บอกว่าข้าวที่ตากไว้เนี่ยนะ เป็นข้าวเหนียว
พันกขหกเก็บมาได้สามตันครึ่งนะ แล้วต้องตากข้าวแบบนี้เพราะปีนี้เจอน้ำท่วมไงข้าวมันก็เลยมีความชื้น อืม
แต่ว่าช่วงนี้พายุฝนนอกฤดูเนี่ยมันตกแทบทุกวันไม่มีที่ตากข้าวทำยังไง กลัวว่าข้าวจะเสียหาย ก็เลยเอาบ้านที่อยู่เนี่ยแหละค่ะ
ทำเป็นลานตากลูกสาวไม่เห็นก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลอุ้ยไม่ใช่แค่ห้องเดียวนะ ทั้งบ้านนะคุณผู้ชม นอนไหนอะลุง โอ้โฮ เออ
ลุงบอกเออมีที่นอนแล้วกันนะตอนนี้ช่วงนี้ให้ใช้พื้นที่บ้านในการตากข้าวไปก่อน
แล้วดูสิมันไม่ใช่ทุกคนไงที่จะเอา บ้านมาเป็นลานตาก ข้าวได้เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้าเห็นไหมมันก็เปียกไป อืม ใช่
เพราะว่าต้องไปตากที่ถนนใช่อันนั้นที่ขอนแก่นเช่าที่บ้านพี่เบิร์ตได้ไหมเนี่ยเช่าที่บ้านพี่เบิร์ตมาตากข้าวได้ไหม
บ้านผมเท่าแมวดิ้นตายครับตากไม่แห้งหรอกฮะแต่ว่าอย่างที่คุณลุงบอกโอ้โห หาที่นอนหาง่ายกว่าที่ตาก ข้าว นะ ที่ตาก ข้าว

หน่อยสักวันสองวันตากข้าวที่บ้าน น่าเห็นใจแล้วปีนี้เป็นปีที่ฝนเยอะจริงๆลองนึกย้อนไปเลย ฝนมันมาตั้งแต่ก่อนฤดูฝน ตั้งแต่
จนกระทั่งตอนนี้หมดฤดูฝนแล้วฝนมันยังไม่หมดเลย